ท่านผู้ชมครับ คดีที่ภรรยาของนายโกศลเรืองดุกหรือว่าเสียตุ้มหรือเสียโกศล
วัยสี่สิบห้าปีหายตัวไปเนี่ยที่ภรรยาเขาตามหาตัวเสียโกศลเนี่ยนะครับ
ล่าสุดได้ตัวผู้ต้องสงสัยนะฮะ นางจินดาราอายุสามสิบเอ็ดที่ตามหาตัวสามีอยู่
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยนะครับที่ชื่อว่าในเนสอายุสามสิบปี
เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวของนายโกศลเนี่ยไปสอบปากคำ
สอบปากคำอยู่หกชั่วโมงสุดท้ายในเนสสารภาพว่าเป็นคนเอาศพนายโกศลที่ถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะ อุ้มขึ้นใส่รถ แล้วนำไปฝังในป่าที่บ้านทุ่งใสไซ
หมู่ห้าตะบนภูมิเรียงอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีนะครับ
ตำรวจก็เลยนำในเนสเนี่ยไปชี้จุดฝังศพนายโกศลนะฮะ จุดที่พาไปชี้เนี่ย
เป็นถนนเส้นทางเลียบชายทะเลบ้านแหลมทราย เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์
บ้านทุ่งสายชัยนะครับ พื้นที่นี้ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าไปเจอหลุมขนาดใหญ่ลักษณะถูกฝังกลบใหม่
แต่ทีนี้พอไปตรวจเนี่ยฮะคือไม่เจอนะฮะ ไม่เจอศพ ไม่เจอร่างของใครอะไรยังไงนะครับ
นี่ฮะหลังจากที่หายตัวไปหลายวันแล้ว คือนางจินดาราภรรยาของนายโกศลเนี่ย
บอกว่าสามีไปดื่มสุรากับเพื่อนที่สาราข้างบ้านหลังหนึ่งที่ตะมนตะกรบ
อำเภอชายาสุราธานีไปตามไม่เจอ เจอแต่คราบเลือด
เป็นทางยาวหกสิบกว่าเมตรสงสัยจะถูกทำร้ายแล้วก็เอาศพไปทิ้งไปอำพลางหรือเปล่า
ค่ะ พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์รองผอตรเนี่ย
ลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ อืม
วันนี้เอาในเนส ชายต้องสงสัยเนี่ยมาสอบปากคำเค้นหกชั่วโมง
บอกผมเอาศพเขามาฝังตรงเนี้ยแต่พอไปขุดไปหาไม่เจอนะครับ
ไม่เจอร่างไม่เจอศพเลยนะครับ นายเนสยืนยันว่าคืนวันนั้นสองพฤษภาคม
หลังก่อเหตุยิงนายโกศลเสียชีวิตได้เอาศพมาฝังที่นี่จริง
โดยร่วมมือกับพวกอีกสามคนเอาศพใส่ท้ายรถกระบะแบบไม่ได้ห่อด้วยนะครับ
ก็เลยเคลื่อนย้ายมาที่นี่นะครับเอามาฝังแต่ไม่เจอนะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ถามผู้ที่ไปเจอหลุมศพ
ที่เขาบอกผิดปกติดูเหมือนกลบใหม่ใหม่เนี่ยค่ะ
บอกว่าวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนั้นออกมาเก็บเห็ด
แล้วเห็นหลุมขนาดใหญ่ถูกหุบด้วยจอบ ลักษณะคล้ายถูกฝังกลบใหม่
มีกิ่งไม้ วางบังปากหลุมเอาไว้ข้างหลุมมีไฟแชค
กับมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทตกอยู่ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจเอารถแบ็คโฮลมาขุดลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตรแต่ไม่เจอศพของใครนะครับ

หลักถงหลักฐานนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปกับนางจินดาราภรรยาของนายโกศลนะฮะ
ไปที่จุดที่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยบอกว่าผมเอาศพเขามาฝังตรงนี้ ภรรยาก็มาด้วยนะครับ
คือหมอปลาปกติถ้ามาเจออะไรที่ลักษณะเป็นวิญญงวิญญาณนะ พูดผีปีศาจเนี่ยจะมีอาการ
หาวน้ำตาไหล อาเจียนบ้างล่ะ แต่หมอปลาไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะ มาจุดตรงที่ในเนสเขาบอกว่าผมเอาศพมาฝังแถวเนี้ย ค่ะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยทีนี้ นะจุดเกิดเหตุแถวริมถนนจะมีคราบเลือดติดอยู่เนี่ย ก็ให้ภรรยาจุดธูปดอกหนึ่ง
เรียกชื่อของ เสียโกศลหรือว่าเสียตุ้ม นะฮะเอาทรายมาถูกับเลือดแล้วเก็บใส่ถุงพร้อมผ้าที่เปื้อนเลือดไปด้วย
ถามหมอปลาว่าเก็บเลือด ของเสียตุ้มไปทำไม หมอปลาบอกว่าสัมผัสได้ว่า เสียตุ้มเนี่ยน่าจะถูกมัดเอาไว้
แล้วเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าวัน แต่ภรรยาเนี่ยกับครอบครัวไม่สามารถสัมผัสสื่อสารอะไรได้ นะฮะ
หมอปลาก็เลยเก็บไปก่อน อาจจะเอาไปทำอะไรบางอย่างพิธงพิธีอะไรพวกนี้นะครับ อืม
สัมผัสจากรูปที่เขาส่งให้ผมมาคือมันตายแล้วแหละแต่ว่าผมกลัวเรื่องการพันธนาการ
เพราะผมได้ถามเขาแล้วว่ามีใครฝันเห็นสามีเขาไหมนี่ก็คือวันที่ห้าแล้วใช่ไหม
ซึ่งยังไม่มีใครฝันอะไรเห็นอะไรเลยค่ะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกคือปกติอะ
คนในสายเลือดหรือคนที่เคยใกล้ชิดถ้ามีการสูญเสียมันต้องมีอะไรแปลก
เพื่อให้สื่อว่าเฮ้ยฉันได้ตายไปแล้วนะ
ประมาณนี้ซึ่งในการทำพิธีที่ผมมาที่สองจุดเนี่ย
คือหลักของเขาเนี่ยก็ของผมเนี่ยก็คือการปลดปล่อยกลัวเรื่องของสามีเขาเนี่ยถูกพันธนาการ
และที่สำคัญเนี่ยมาให้กำลังใจว่าเขาไม่ได้เดียวร้าย
เป็นว่าแม้จะได้ผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับแต่ยังไม่เจอศพนะฮะ
ก็คงต้องขยายผลต่อเดี๋ยวเรื่องนี้ทีมข่าวของเราตามให้ต่อนะครับ ใช่ค่ะ